ช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า แบบนี้
เจ้าหน้าที่รัฐทำงานหนักหน่อยนะคะเพราะต้องประชาสัมพันธ์
เกี่ยวกับเรื่องที่ประชาชนจะต้องทำไม่ฉะนั้นมันจะผิดกฎหมาย
สะแก้วเนี่ยค่ะคุณตำรวจต้องออกประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการใส่หน้ากาก
เพราะถ้าไม่ใส่หน้ากากมีค่าปรับนะคะแต่หลายภาษาเหลือเกิน
น่าจะเป็นระบบไบลิงควอล เอาดูคลิปค่ะ
ปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับ เพราะว่ามีอัตราโทษปรับ ฉะนั้นให้ทุกท่านได้สวมแมสด้วยนะครับ ก็จุ่มเรียกสวมบางโอน คงยืนกุบกเนียบาทเอาเปียมาเนื้อ ปรนามันเจอกี่กินก็จับทะลุยปีหมื่นบาท ปล่อยปรับบางโอนปรับโกนปรับเจ้าพัง เห็นไหมปรนามันเปียมากี่ต้องจับ
พระลุยปีหมื่นบาทเด้อรับเชื้อเราเป็นห่วงท่าน
กลัวท่านจะถูกปรับฉะนั้นแล้วท่านต้องใส่นะจ๊ะ
เอาคนสวยคนสวยใส่นะจ๊ะใครไม่ใส่ปรับสองหมื่นบาทนะจ๊ะ
ดิฉันชอบ ดีค่ะคือมันก็เป็นการกระจายให้ทุกคนได้รู้ทั่วกัน ดีนะ
คือบางทีเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ดูโทรทัศน์เนาะ
ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เล่นโซเชียลก็อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะ
ตอนนี้มันมีการยกระดับมาตรการอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
คือให้ถึงพื้นที่ไปเลยไปให้ใกล้เขาเลย
แล้วก็ต้องให้ข้อมูลครบแบบนี้ด้วยนะ
ดิฉันชอบการมีหลายภาษามากคือเอาให้ทั่วถึงจริง
เพราะว่าที่สะแก้วเนี่ยแรงงานที่เขาข้ามแดนมาจากกัมพูชาเนี่ย
มาขายของหรือว่ามารับจ้างแรงงานต่างมีเยอะ

เพื่อที่จะปฏิบัติได้ถูกต้อง
คือจับใจความบอกว่าบอกทุกคนนะ

คำว่าเขานี่ก็คือคุณตำรวจเองนั่นแหละ
เขาก็จะปรับสองหมื่นบาทนะพี่น้อง
เอาไปถามนะคะพันธุ์ตำรวจเอกชนพัฒน์สิริเลิศ
ผู้กำกับสพคลองลึกค่ะเป็นคนที่สั่งเอง
สั่งให้ประชาสัมพันธ์พี่น้องทั้งไทยแล้วก็กัมพูชาเลย
เรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยเพราะว่าเป็นคำสั่งจากผู้ว่านะคะ
จุดที่ไปเดินขออภัยค่ะไป
ลักษณะไปทำการประชาสัมพันธ์คือถนนศรีเพลตลาดโรงเกลืออู้เยอะเลยนะคะ
ต้องให้ความเข้าใจกับเขาด้วยเนี่ยนะคะ

จากสถานีตำรวจสพคลองลึกแบบนี้เข้าถึงประชาชนของจริงค่ะ

จริงบางทีวิธีบ้านแบบนี้มันก็เข้าถึงง่ายเหมือนกันนะคะ

บางทีแบบโซเชียลมันใช้เวลาบางทีมันยุ่งยากอะไรแบบนี้เนาะ